ด้วยการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธดังเดิม
เพื่อให้คุณแม่นั้นสบายใจค่ะ
กลับมาทำหน้าที่เพื่อคุณแม่อีกครั้งสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน
หลังจากที่เคยเปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาคริสต์
ตามคนรักอย่างสาวแตงโมพัทรธิดา

ก็ขอเปลี่ยนกลับมานับถือศาสนาพุทธเหมือนเดิม
เพื่อที่จะได้พาคุณแม่ไปทำบุญได้อย่างสบายใจ
โดยส่วนตัวนักร้องหนุ่มไม่ได้ซีเรียส

เพราะเชื่อหลักการว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น
คือคุณแม่ท่านนับถือพุทธ
แล้วก็ครอบครัวก็เป็นพุทธมา
ในช่วงที่ผมไปเป็นคริสต์ก็คือผมรัก ผมรักโม
ตอนนี้พอเลิกกันไปผมก็กลับมาเป็นพุทธแบบเดิมของผม

แล้วผมพาท่านไปทำบุญไปตักบาทอย่างนี้

ผมค่อนข้างจะเชื่อในสิ่งที่ทำมากกว่า